ตึงเครียดครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง

เมื่อทางการอีรานประกาศว่าพลเมืองชาวอีราน
จะไม่ไปแสวงบุญในช่วงพิธีฮัทที่ซาอุดีอาราเบีย
หลังจากการเจรจาระหว่างสองประเทศไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
โดยทั้งสองประเทศนั้นถูกมองว่าเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลทางศาสนาอิสลามต่างนิกาย
นายอารีจานาตีรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมอิหร่าน
เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลอิหร่านไม่สามารถเจรจาและคลี่คลายปัญหากับทางการซาอุดีอาระเบียได้
ทำให้ปีนี้พลเรือนชาวอิราณจะไม่เดินทางไปร่วมประกอบพิธีฮัทที่นครเมกะของซาอุดีอาระเบีย
เนื่องจากซาอุดีอาราเบียไม่รับรองความปลอดภัย และไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของผู้แสวงบุญชาวอิหร่าน
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัทที่ซาอุดีอาระเบียกว่า หกหมื่น คน
โดยความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านและซาอุดีอาระเบียร้าวฉานนะครับหลังจากเกิดเหตุเหยียบกันตายหลายร้อยคนในช่วงประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดีอาระเบียเมื่อปีที่แล้ว
ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้แสวงบุญชาวอิหร่าน ประกอบกับหลายประเด็นขัดแย้งที่ทำให้ทั้งสองประเทศ
ประกาศตัดความสัมพันธ์กันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังเกิดกรณีทางการซาอุดีอาระเบีย
ประหารเชคนีมอัลนีม ผู้นำทางศาสนาคนสำคัญ ทำให้ชาวอิหร่านจำนวนมากพากันไปประท้วง จุดไฟเผาที่สถานทูตซาอุดีอาระเบียในกรุงเตหะราน
เมื่อใกล้ถึงช่วงประกอบพิธีฮัจญ์ที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ทั้งสองประเทศได้มีความพยายามส่งตัวแทนเปิดเจรจากันถึง สอง รอบ
แต่ว่าการเจรจาก็ไม่สำเร็จนะครับ
โดยก่อนหน้านี้อิราระบุว่าไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขของซาอุดีอาราเบียได้
ในขณะที่ซาอุดีอาระเบียระบุว่าอิหร่านตั้งเงื่อนไขที่ไม่อาจยอมรับได้ครับ